คุณผู้ชมค่ะหลายคนชอบพูดกันเนาะบอกว่าการไม่มีหนี้คือลาภอันประเสริฐ
คือการไม่มีหนี้เนี่ยมันแม้ว่าเงินอาจจะไม่ได้มีเยอะ
แต่พอมันไม่มีหนี้มันก็ไม่มีเจ้าหนี้มาทวงมันก็ไม่เดือดเนื้อร้อนใจ
มีครอบครัวหนึ่งที่พัทธลุงค่ะคือเธออยู่กันห้าชีวิตนะคะ
เธอเคยมีสามีแต่เลิกรากันไปแล้วสามีไปกู้เงินแล้วเธอเป็นคนค้ำ
หลังจากที่เป็นหนี้ปรากฏว่าไปตามที่สามีไม่ได้แหละกลับมาตามที่เธอ
หนี้มาตามทวงจนสุดท้ายค่ะเธอถูกฟ้องต้องลื้อหลังคาบ้าน
ประตูบ้านลื้อหน้าต่างไปขายใช้หนี้จนตอนนี้บ้านเป็นแบบนี้
ไม่รู้จะเรียกว่าบ้านได้อีกหรือเปล่านะคะอยู่กันแบบนี้ห้าชีวิตค่ะ
แต่ต้องบอกว่าสังคมไทยใจดีนะคะหลังจากที่มีการรายงานข่าวเรื่องครอบครัวเธอออกไปเนี่ย
มีคนใจบุญช่วยเหลือได้มากมายล่าสุดบ้านเธอมีหลังคาแล้วนะคะ
เรื่องราวให้ฟังหน่อยแล้วกันค่ะผู้หญิงคนนี้ชื่อว่านางกันติยาด้วงอ่อนนะคะ
เป็นชาวบ้านตำบลเขาปู่ในอำเภอศรีบรรพฤษจังหวัดพัทธลุง
อยู่กับสมาชิกในบ้านเนี่ยอยู่กันห้าชีวิตอย่างที่บอกว่าอดีตสามี
กู้ยืมเงินจากสถาบันการเงินแห่งหนึ่งในอำเภอศรีบรรพฤษหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
ตอนนั้นเป็นสามีภรรยากันเธอก็เซ็นค้ำให้แต่กลายเป็นว่าหลังจากที่เป็นหนี้แล้วเลิกรากันไป
สามีไม่ใช้หนี้เจ้าหนี้มาทวงกับเธอเธอก็เลยต้องมาชดใช้หนี้แทน
ถูกเจ้าหนี้ฟ้องบังคับคดีเจ้าหน้าที่เขาก็มารื้อเอาหลังคาบ้าน
บานประตูหรือหน้าต่างไปขายใช้หนี้ค่ะห้าชีวิตตอนนี้ก็ต้องใช้ผ้าเก่าเก่า
ใช้แผ่นพลาสติกใสกั้นแทนหลังคาอาศัยไปวันวันวันไหนฝนตกหนักก็ต้องหอบลูกหอบหลาน
อาศัยนอนหลบฝนบ้านเพื่อนนะคะพอเป็นข่าวไปเนี่ยมีคนใจบุญโอนเงินมาช่วยเหลือ
ในเรื่องการซ่อมแซมบ้านเยอะมากหนึ่งในนั้นคือนายพิเชษฐ์วิริยภาหะอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ค่ะ
สั่งการให้สหกรณ์จังหวัดพัทธลุงและหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องกรมส่งเสริมสหกรณ์
เข้ามาดำเนินการสร้างบ้านคืนให้กับนางกิติยานางกันติยานะคะ ซึ่งวันนี้ช่างก็มาเร่งดำเนินการก่อสร้างซ่อมแซมบ้านให้กับเธอ
อย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลย การก่อสร้างบ้านเนี่ยนะคะ กรมส่งเสริมสหกรณ์จังหวัดพัทลุงร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น
ช่วยเหลือในเรื่องการก่อสร้าง ส่วนการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอศรีบรรพตก็มาช่วยเหลือเรื่องระบบไฟฟ้า
คาดว่าบ้านของเธอจะซ่อมเสร็จและสามารถเข้าอยู่ได้ ยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้ค่ะ
นางกันติยาบอกว่าโอ้โหเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เลยอะ
ขอบคุณหน่วยงานราชการขอบคุณประชาชนใจบุญทุกคนเลยที่มาช่วยเหลือเธอ
ทำให้เธอมีแรงใจจะต่อสู้ชีวิตต่อไปได้นะคะ
ตอนนี้ครอบครัวเธอสามารถเดินต่อไปได้แล้ว
ยืนยันว่าจะนำเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้รับการช่วยเหลือมาเนี่ย
ใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยเฉพาะเรื่องการศึกษาของหลานทั้งสองคนนะคะ